คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวจะให้ดูเรื่องราวของความรับผิดชอบ

คือไม่ว่าคุณจะบรรทุกรถเล็กรถใหญ่แค่ไหน
ยังไงก็ต้องไปให้ส่งให้ถึงที่หมาย

อย่างเช่นคลิปนี้ที่จะได้ดูโอ้โห
แบบว่าไซส์ขนาดไม่ได้มีความสำคัญ
ยังไงก็ต้องไปให้ถึงจุดหมายปลายทางครับ

รถสไลด์เลยไงรถสไลด์เลยไง
เฮ้ย โอ้ยสุดยอด

ใช่คุณไม่เคยเห็นเหรอเวลาคุณสั่งรถหรู
เออ มาแล้ว เขาจะมี รถสไลด์มา สไลด์ไปอะ ซุปเปอร์คาร์งี้อ้อ ใช่ ผม

เดี๋ยวที่รถสไลด์แต่
เอารถของเล่นมาบรรทุกไว้ด้านหลังแบบนี้

โอ้โหทำไมไม่ไปถือแล้ววางไว้ข้างหน้ารถก็ได้

ก็อดใจไม่ไหวอะสิควักมือถือออกมาก็ถ่ายเป็นคลิปซะ

คนกดไลค์กดแชร์กันเยอะนะ

ฉันอยากเห็นตอนลงอะตอนลงไปส่งอะ
ก็จะสไลด์ ลงมา
คงจะมีหลายคนช่วยนะคะดิฉันว่า
ก็มันเล็กขนาดนี้แต่ให้ดูขำนะ
คือบางคนเขาบอกว่าการทำแบบนี้มันเป็นการแก้เคล็ด

คือเขาเชื่อว่าการเอารถของเล่นมาผูกติดกับรถไว้
จะทำให้มีงานตลอดตลอด

ว่าอย่างนั้นก็ได้ คือทำแบบนี้เขามีความเชื่อว่าเดี๋ยวเดี๋ยวสักพัก
เดี๋ยวมีงานมาไม่ต้องไปรับรถคันนี้วิ่งไปรับรถคันนั้น
เงินทองมันจะได้ไหลมาเทมาแต่ผมบอกไว้อย่างนี้ละกันว่า

นี่รถมินิไงรถมินิของจริงอะมินิของจริง
ใช่มินิไหม มินิซุปเปอร์คาร์ เปิดประทุนเหมือนกัน มินิจริง
น่ารักมันเป็นเรื่องความเชื่ออย่างที่คุณชนะบอกแหละ